คุณอีฟกับคุณการเป็นข่าวกันมากมายออกมาคึกโครมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ปล่อยให้พี่เสกเนี่ย
ยังติดเหล้าบุหรี่กันเหมือนเดิม

เก่ากับแฟนใหม่ใครจะ ปั๊วใครจะปัง อะเริ่มแล้วค่ะไป ฟัง เลยค่ะเริ่มยังจะได้ตีระฆัง กิ้ งกิ้ง
เขาจะพูดอะไรก็ได้แต่จริงแล้วคือการพูดย้ำประจำ
บอกว่า ไม่ต้องหึงหวงนะเพราะว่าพี่ไม่ได้อะไรกับพี่เสกแล้ว
แล้วก็เป็นแค่แม่ของลูกถ้าสมมุติว่าพี่เสกมาอีฟจะมานอนบ้านพี่ก็ได้
มานอนกับพี่ห้องพี่อะไรอย่างเงี้ยอืมพี่กายก็บริสุทธิ์ใจ

ห่วงผู้หญิงทุกคนที่มาเข้าใกล้พี่เสก
ไม่นะคะก็คือเหมือนอยู่ด้วยกันตลอดด้วยมั้งคะ
ก็เลยแบบไม่มีเวลาที่แบบว่าจะไปหึงยิ่งแบบว่ากับเขานี้แบบไม่หึงแน่นอน
พอออกมาจากโรงพยาบาลออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่สามารถคอนโทรลเขาได้
ก็กินเบียร์กินเหล้าสูบบุหรี่ซิก้าอะไรเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
ซึ่งเขาห้ามเพราะว่าเขาเป็นค่อนข้างจะรุนแรง
เข้าไปก็เห็นขวดเหล้าขวดเบียร์เต็มไปหมดกันก็ไม่พอใจ
อีฟอยู่ถ้าปกติพี่เสกไม่เคยดื่ม

ไม่มีดื่มเลยถ้าอยู่ที่บ้านปกติไม่มีดื่ม
ไม่ดีขึ้นอะนี่ก็หยุดรับงานคอนเสิร์ตแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ไหวค่ะแต่คือว่าการทำงานมันมีผลกระทบต่อการรักษา
ก็คือว่าการนอนแบบนอนดึกนอนผิดเวลาอย่างนี้ค่ะ
ก็คือจะทำให้แบบรักษาแบบว่าผลกระทบก็คือแบบพออีกวันหนึ่งอย่างนี้

จบจบแล้วเขาจะไปแต่งงานจะไปสร้างครอบครัวอะไรก็ไม่ว่า
แต่ว่าเขาต้องอยู่ข้างนอกเขาไม่มีสิทธิ์ที่มาอยู่ในบ้านของลูกกันอันนี้
อันนี้ต้องก็อยู่ที่พี่เสกอะค่ะก็คือพี่เสกเขาก็ ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ว่าอะไรคือเขาก็แบบ
เพราะอีฟอะจริงอีฟอยากจะกลับนะอีฟอยากจะอยู่เพราะบ้านอีฟก็มีค่ะ
แต่ว่าทีนี้แบบพี่เสกเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเธอกลับพี่จะอยู่ยังไง
ใช้ธรรมะมาโพสต์แขวะชาวบ้านอะไรอย่างนี้
คือการว่าแม่งแขวนให้ตัวเองอะแหละดูแล้ว
ไม่รู้สึกว่าเป็นการโต้ตอบเรา
เพราะว่าการกระบวนสันดารดีอยู่แล้ว

แล้วแต่เขาจะว่าไปเลย
ใช่เพราะเราไม่ได้ไปพาดพิงหรือไปโยงอะไรกับเขา

คะนี่เรากำลังดูอะไรอยู่คะละครหลังข่าวหรือว่าอะไรคะ
ดีเบตจบไปแล้วของไทยรัฐ นะคะแล้วก็
อีฟเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าเรื่องที่พี่การบอกว่าพี่เสกไม่ยอมให้ตังค์ลูกเนี่ย

โดยเฉพาะเรื่องการหึงหวงคุณการเนี่ยอีฟบอกไม่

คุณผู้ชมพิจารณาเอาเองนะคะว่ายี่สิบสี่
มีนาคมนี้จะเลือกใคร ไม่ใช่ โอ้ ดีเบต